คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ครูหนุ่มอนาคตดีขับมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีค่ะ
ก็มีกลุ่มคนร้ายเนี่ยเรียกให้จอดแล้วเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย
นี่คือสภาพคุณคะอาการสาหัสมาก

ตำรวจเขาไปตามมาได้แล้วก็มาเปิดให้เราดูแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูตามกล้องวงจรปิดเลยนะแต่กล้องมันอาจจะมืด
เราก็เลยไปถามผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า
นางสาวสะสิทรกองแพงหรือว่าคุณแบมอายุยี่สิบปี
คุณแบมเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บก็คือครูอาร์ตอายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อว่า
นายวีรพงศ์มสุสัย คุณแบมเนี่ยเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่ำคืนสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุตัวเธอเองได้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค
ของครูอาร์ตกลับมาจากเที่ยวงานบุญประจำปี
ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมพอมาถึงบริเวณ
ถนนเขตเทศบาลตะบนโพนสวรรค์เยื้องทางเข้าโรงพยาบาล
อำเภอท่าอุเทน จู่ค่ะก็มีกลุ่มวัยรุ่นมา
สักประมาณ ห้าถึงหก คนขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา สามถึงสี่ คัน
จู่ตะโกนเรียกบอกให้ครูอาร์ตจอดจอดจอดแล้วบอกว่า
ถ้าไม่จอดเดี๋ยวจะถีบรถนะครูอาร์ตก็เลยตัดสินใจจอดรถค่ะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเข้ามารุมทำร้ายครูอาร์ต
เบื้องต้นคุณแบมบอก คนร้ายเนี่ยคนก่อเหตุ
หนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของตนเอง
นี่แหละคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไม่พอใจหรือเปล่า
ที่เห็นคุณแบมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของครูอาร์ตมา
ก็เลยมาก่อเหตุนี้ขึ้นอะฟังเสียงคุณแบมกันหน่อยค่ะ